มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ

แล้วเอาปืนบุกไปที่ร้านจำนำทรัพย์สิน
แล้วก็ ปล้นทรัพย์จากพนักงานร้านผู้หญิงที่อยู่คนเดียว
เป็นนาฬิกาที่ลูกค้าคนอื่นเขาเอามาจำนำไว้นะครับ
ได้โทรศัพท์ไปสามเครื่องนะครับแล้วก็ได้ตัวจำนำไปสองใบ
ใช้เวลาในการก่อการครั้งนี้เพียงแค่นาทีเศษ
จากนั้นก็ออกจากร้านรับจำนำอุปกรณ์ไอทีนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านรับจำนำอุปกรณ์ไอที
ด่านสำโรงตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงบ่ายสองของวันที่สิบเก้ากันยายน
ทรัพย์สินไปก็หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจสพสำโรงเหนือต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็สืบพยานแวดล้อมต่าง
จนรู้แล้วนะฮะว่าคนร้ายรายนี้น่ะ
หลังจากที่ไปปล้นร้านจำนำอุปกรณ์ไอทีได้เรียบร้อยแล้ว
ได้โทรศัพท์มือถือมาสามเครื่อง

ได้เอาโทรศัพท์มือถือ ไปขายที่ห้างโลตัสศรีนครินทร์นะครับค่ะ
แต่ปรากฏคุณมันจุดใต้ตำต่อ
เพราะว่าร้านโทรศัพท์มือถือที่ห้างโลตัสศรีนคริน
เจ้าของร้านก็รู้จักกับร้านรับจำนำอุปกรณ์ไอที
ก็เลยมีการบอกต่อส่งข่าวกัน

ว่าคนร้ายเอาโทรศัพท์มือถือไปขายที่ห้างโลตัสศรีนครินทร์
ทีนี้ก็ไปตรวจสอบข้อมูลของคนร้าย
จากร้านขายโทรศัพท์มือถือ
เพราะคนร้ายเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้แสดง
ตอนที่เอาโทรศัพท์มือถือไปขายนะครับ
ก็เลยรู้ชื่อว่าคือนายชะลิดภูชูพงศ์
หลังก่อเหตุนายชะลิดได้หลบหนี
กบดานอยู่ที่บ้านเพื่อนที่นิรันดร์คอนโดสามซอยรามสองนะฮะย่านบางนา
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มตัวเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางจำนวนหนึ่ง
อย่างพวกนาฬิกาข้อมืออะไรต่างที่ยังไม่ทันเอาไปขายนะฮะ
รวมถึงปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
นายชะลิดรับสาภาพบอกเขาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านศรีนครินแต่เงินไม่พอใช้
และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาอยากได้มากเลยก็คือรถจักรยานยนต์
ทีนี้ฮะเงินไม่พอใช้ด้วยของก็อยากได้
รถจักรยานยนต์ก็อยากได้ก็เลยคิดจะหาเงินทางลัด
ได้ขี่รถจักรยานยนต์ที่ขอยืมมานะ
รถจักรยานยนต์ขอยืมญาติมาตระเวนหาร้านที่อาจจะปลอดคน
หรือไม่มีคนนะครับหาร้านที่อยู่ในที่เปลี่ยวอะไรต่างนานาเหล่านี้
กระทั่งมาพบเห็นร้านจำนำอุปกรณ์ไอที
มีผู้หญิงเป็นพนักงานอยู่ในร้านคนเดียวนั่นแหละ

หลังจากนั้นก็ได้หลบหนีกลับไปที่บ้าน
นำรถจักรยานยนต์ไปคืนญาตินำโทรศัพท์ไปขายที่ห้างโลตัส
ส่วนนาฬิกาก็นำไปจำนำได้เงินมา เจ็ดพัน บาท

ไม่ได้คิดจะเอาไปซื้อรถจักรยานยนต์เป็นของตนเองอย่างที่ตั้งใจไว้หรอกนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
แล้วก็ใช้ยานพานะเพื่อกระทำผิดแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ